สดร้อนเลยในโลกโซเชียลเมื่อวานนี้นะคะ

คือเขาไปร่วมงานอีเวนต์งานหนึ่งแล้วก็ใส่ชุดกีฬา
แต่บังเอิญบังเอิญว่าชุดกีฬาของเขาเนี่ยมันไม่น่าจะพอดีหรือยังไงก็ไม่
ไปทำงานนี่พกห่อหมกไปกินด้วยเหรอ?
คุณก็โฟกัสเหมือนดิฉันเลย

ใครเห็นก็โฟกัสผิดจุดถูกปะล่ะอะไรมันจะเด้งดึงเกินหน้าเกินตาขนาดนั้น
ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาชี้แจงผ่านสื่อแบบทันควันเลยนะ
ด้วยอาการเขินว่าเป็นเพราะว่าขนาดของชุดนี่แหละที่ไม่พอดีกับรูปร่าง

หรือว่าเป็นเพราะว่าตัวเขาใหญ่หรือเปล่า

ซึ่งเขาก็บอกว่าไม่ซีเรียสแต่ก็หยอดแบบติดตลกว่าอยากให้แฟนเนี่ย
ไปที่ใบหน้าหล่อของเจ้าตัวน่าจะดีกว่า

เขาบอกว่าก็จะทำให้มีแฟนคลับทั้งสาวแท้สาวเทียมเพิ่มมากขึ้นก็เป็นได้

ไม่ได้ save ไม่ได้ save ไม่ได้ save เลยพี่

เราไม่รู้เลยพี่เราไม่ได้คิดเราก็เดินทงปกติ

ม ปีหน้าแล้ว

มีทุกคนที่เจอหลังจากงานวันนี้

ซึ่งนักบอลเนี่ยเขาก็ใส่อย่างนี้อยู่แล้ว
ครับถ้าอยากดูยิ่งกว่านี้ต้องดูที่สนามบอลก็ได้